จอ
ในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงชีวิตที่ต้องเลือกกันบ้าง
อย่างน้องโรฮานี่อายุแค่นี้ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะ
ระหว่างจะไปกับพ่ออ้วนรังสิตหรือจะไปกับแม่มะม่วงดี
บอกเลยว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์

ดูฝุดฝุดอย่างหน้าตาเนี่ย

กลมกล่อม

ไปไหน